ถึงว่า

เอาไงเอาไงคลิปดี
ก่อนเอาคลิปก่อนเลย อยู่เปล่า แทแทแทมแทแทแทแทแทแท แทม อ่า รับ

ปูหนี ไอ้แค่มัน โอ้แม่สู้

เอ้ยวุฒวุฒ.
ไอ้วุฒิไอ้วุฒิดีๆอยู่ป่ะ เปิดนะ

เออลองมาเลย อ๋อ ดูนะ อืม

นี่แหละ

ลืมกระสอบครับ มีไหมครับ โอ้ย
ได้ไหม ได้

ได้นะ มันใส่ก่อน เอาหัวลงหัวลงนี่ ลงดิ พอ หย่อนอาวุธ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดิ

วดวดวดวดวดอย่าวูวามลูก เย่